ทุกผู้ชมครับไปดูที่ชัยภูมิหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังตามหาตัวกันอยู่นะครับ
บอกว่าเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็มาจอดแล้วเครื่องไปเนี่ย
อุ้มเข้าไปนี่ฮะ ปลาลักษณะเป็นเหมือนกับประทัดยักษ์เนี่ยเข้าใส่หน้าร้านเขา
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขี่จักรยานยนต์กลับมาแล้วมายิงอีกสี่นัด
ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นตอนที่ปาประทัดนะฮะเดี๋ยวดูตอนยิงนะจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
อันนี้จะเป็นคลิปหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวอีกคลิปนึงเนี่ยจะเป็นคลิปยิงนะฮะท่านผู้ชมครับ
มันมีสองคลิปนะครับเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ
มีคนขี่จักรยานยนต์มาตรงนี้นะครับร้านของคุณพิสิทธิ์เขาคุณพิสิทธิ์หานสกุลนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากันยายนอันนี้ตอนนี้ฮะ มาถึงแล้วมายิง
ผู้ชายคนนี้นะครับขี่จักรยานยนต์คันนี้นะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้ากันยายนนะครับ
แต่ทีนี้มันก็ผ่านมาหลายวันแต่คดียังไม่คืบหน้า นี่อันนี้ตอนยิงนะฮะสี่นัดด้วยกันนะครับเป็นปืนเก้ามม.
แจ้งความไปแล้วสองสัปดาห์ก็เลยหวั่นเกรงว่าจะเกิดอันตรายเพราะยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
ก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน เผื่อใครพบเห็นจะได้ช่วยตามตัวคนร้ายให้หน่อย
ยืนยันว่าเปิดร้านขายแล้วก็ซ่อมรถจักรยานยนต์มาร่วมสามสิบปีไม่มีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
แล้วเขาก็เพิ่งย้ายจากร้านที่ถูกยิงเมื่อสักครู่นี้ไปอยู่ร้านใหม่ที่ห่างกันไปยี่สิบเมตร
ย้ายร้านได้สี่เดือนซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหากับร้านคู่แข่งอะไรเลยนะฮะ

ยังไม่ทราบสาเหตุเลยยังไม่ทราบสาเหตุเลยครับอยากรู้ไหมถ้าจับได้ถามว่าเป็นโกรธแค้นเรื่องอะไร สอบถามลูกน้องไหมว่ามีทะเลาะ เบาะแว้งกับใครมั่ง ถ้าสอบทุกคนครับทุกคนก็ไม่เคยมีเรื่องใครว่าลูกน้องไม่ค่อยดื้อ ขณะที่

เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับช่วงน้ำท่วมในเมืองชายภูมิไม่กี่วันนะฮะ

ที่ก็ไปไล่ติดตามตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็พบว่ามีภาพของผู้ต้องสงสัยอย่างที่ท่านได้เห็นนี่แหละ
ซึ่งไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบสวนได้คนหนึ่ง
มีการเปรียบเทียบกับภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วปรากฏว่า
ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะครับ
ก็ต้องพยายามหาตัวคนร้ายเพิ่มเติมต่อนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ส่งหัวกระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุไปให้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบแล้วนะครับ
สาเหตุเนี่ยตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากความขัดแย้ง
ระหว่างตัวเจ้าของร้านอาจจะเป็นกับลูกค้าที่เอารถมาซ่อมหรือเปล่า
หรืออาจจะกับลูกจ้างในร้านที่มีความขัดแย้งอะไรกันยังไงหรือเปล่า
ตรงนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับเดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ฮะ